ใครติดตามจนจบครบจนถึงช่วงท้ายของรายการ
ขอให้เฮงรวยรวย รวยนะคะ
สินมีควายเลอร์
เยี่ยมแปลว่าอะไรไม่รู้จำมาจากภาษาจีน

ช่วงตรุษจีนแบบนี้ค่ะอีกหนึ่งเทศกาลที่

รวมไปถึงก็จะมักจะมีการเชิดสิงโต

เพื่อความเป็นสิริมงคลใช่ไหมคุณผู้ชม
เราก็จะเห็นคณะเชิดสิงโตแต่ละที่ที่เขามีลีลาแตกต่างกันออกไป
แต่จะพาไปดูคณะเชิดสิงโตคณะนี้หน่อยว่าเขาเนี่ย
มีทีเด็ดยังไงแล้วเอ๊ะเชิดได้ยังไงนะ
นี่เขาไม่เรียกว่าเชิดสิงโต
เขาเรียกว่า เชิดช้าง เชิดคชสาร
แล้วคุณดูแปรยิ้มเขาทำอย่างนี้ดูจำเห็นไหม
งั้นผมบอกทีมงานว่าเอาหัวแป๊ยิ้มใหญ่

เขาก็เลือกอันใหญ่มาแล้วไงไม่พอ
ใช่และนี่ที่เราพาไปเนี่ยค่ะก็คือสวนนงนุษย์พัทยาเห็นไหม
มีการแจกอังเปล่าช้างด้วยนะ
สวนนงนุษย์พัทยาจังหวัดชนบุรีเขาก็สร้างสีสันวันตรุษจีน
ด้วยการนำน้องช้างแสนรู้มาเชิดสิงโต
ต้อนรับเทศกาลตรุษจีนแทนการใช้คนเชิดสิงโตค่ะ
น่ารักไปอีกแบบเห็นไหมหัวดุ๊กดิ๊กได้เหมือนกันนะ
ก็ต้องบอกเลยว่าโอ้โหคนที่ไปร่วมงานคนที่ดูนี้ชอบอกชอบใจนะ
แล้วก็ชื่นชมในความน่ารักแสนรู้ของช้างทั้งสี่เชือกด้วยนะคะ
แล้วนอกจากการแสดงช้างเชิดสิงโตแล้ว
ก็ยังมีการแสดงกลองสะบัดชัยเมื่อกี้เห็นไหม

แล้วก็มีนางสวรรค์มาร่ายรำอวยพรกันไป
พร้อมกับขบวนช้างอีกกว่ายี่สิบเชือกด้วยนะ
นี่ค่ะสวนสนามกันมาพาเรทกันมาแบบนี้

สร้างสีสันดีในช่วงเทศกาลตรุษจีน
ที่บอกเลยว่าปีนี้ปังจริงจ้า
สำหรับใครที่สนใจนะวันนี้อาจจะวางแผนไปเที่ยวได้
ไปเที่ยวกันได้นะคะสวนนงนุษย์พัทยานะคะ
อยู่ที่ตำบลนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี

แล้วก็มีสีสันการแสดงที่ทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ย
ประทับใจแล้วก็เสริมสิริมงคล
กลับบ้านไปมีความสุขกันทั่วหน้าเลย
เอาจริงที่เห็นกังเชิดสิงโตแบบนี้นี่มันไม่ใช่กังเชิดสิงโต

จะบอกให้ดูให้รู้ไว้ว่าเชิดสิงโตที่ถูกต้องเนี่ย
เชิกเวลาเชิกต้องเชิกยังไง

อีกทีได้ไหม

เชิดสิงโตอ๋อ

เอาจับได้ตั้งเหมือนเคล็ด

วันหลังคุณกลับไปบ้านคุณเชิดใส่สามีบ้าง

มีความสุขกันในตรุษจีนแบบนี้นะคะ